คุณผู้ชมคะเหตุการณ์สลดเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากจริง
ที่หนองคายน้องชายฆ่าพี่ชาย
แล้วลักษณะการฆ่าเนี่ยนะคือพี่ชายนอนอยู่ในเปรย์
น้องชายเอามีดฟันคอพี่ชาย
จนศีรษะของพี่ชายกระเด็นตกมาที่พื้น
โอ้โหคุณผู้ชมมันน่าเศร้าใจมากนะ
แล้วมันเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติด
น้องชายที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยเสพยาเสพติดจนหลอน
คือจริงแล้วเป็นทหารนะคะเป็นทหารเกณฑ์

เห็นว่าพี่ชายเหมือนกับเป็นทหารอีกค่ายหนึ่ง
แล้วเหมือนกับเคยทะเลาะกันอะไรแบบนี้
ด้วยความหลอน แล้วฆ่าพี่ตายดูสิคะ อ่า
คือเมื่อสักครู่นี้คือศีรษะเขา
ศีรษะร่วงตกลงมาที่พื้นเพราะว่าพี่ชายนอนอยู่ในเปรย์ไงคะ
แล้วฟันเข้าคอคือคอขาดอะ
ตีสองค่ะคืนวันที่สิบหกมกราคมนี่แหละค่ะ
ตำรวจสพเฝ้าไร่พร้อมด้วยแพทย์เวร
โรงพยาบาลเฝ้าไร่หน่วยกู้ภัยเฝ้าไร่ไปตรวจสอบนะคะ
ในหมู่บ้านนาฮัมหมู่หนึ่งที่หนองคาย
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้

ผู้เสียชีวิตคือนายอธิพงศ์อายุสามสิบ
นอนเสียชีวิตอยู่บนเปรย์นะคะ
สภาพศพคือใส่เสื้อแขนยาวสีกรมท่า

ใบหน้าก็มีรอยโดนมีดฟันด้วยนะคะ
เป็นแผลแบบเยอะเลยอะเลือดเต็มพื้น
ตรวจสอบตามร่างกายก็คือที่อกก็โดนมีดแทง

แล้วคนก่อเหตุมันไม่ใช่ใครที่ไหน
คนก่อเหตุคือน้องชายแท้ของผู้ตาย
นายนัทพลอายุยี่สิบสี่
แต่หลังก่อเหตุก็ไม่ได้หนีไปไหน

ในสภาพคือใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่ใส่เสื้อค่ะ

มีโทรศัพท์มือถือมีไฟฉายคาดหัว

มีดนี่แหละสปาต้ายาวสองฟุต

วางอยู่บนโต๊ะกลางบ้าน

ว่าเป็นคนฆ่าพี่ชายตัวเอง

เบอร์เลอร์เลยอะยอมรับว่า
เอามีดสปาต้าฟันเข้าที่คอของพี่ชาย
ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพักนะคะ

ตำรวจให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้แบบนี้
นายอธิพงศ์ผู้ตายกับนายนัทพลผู้ก่อเหตุ

พ่อกับแม่ทำงานต่างจังหวัด
กลับมาเยี่ยมลูกชายเมื่อสองวันก่อน

ปลดประจำการจากการเป็นทหารเกณฑ์ ครับ

เสพยาเสพติดหนักมากค่ะ

แต่ไม่ยอมกินยาอย่างต่อเนื่อง
คลุ้มคลั่งหลอนยา
เพื่อนบ้านบอกว่าพี่น้องคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อยมาก
แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

จู่นายนัทพลน้องชายที่เสพยาบ้าจนหลอน
เห็นพี่ชายเป็นทหารต่างค่าย

หลอนยาคุณผู้ชมลองนึกดูนะคะ

พี่ชายนอนหลับอยู่ในเปรย์คือฟันแบบไม่ยั้ง
ศีรษะหลุดแล้วก็กระเด็นตกลงมาบนพื้น

โทรศัพท์ไปบอกแม่ที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดว่า

เดินไปบอกญาติว่าผมฆ่าพี่ชายตายแล้วนะ

แล้วสภาพศพคือโอ้โหมันน่าตกใจมากนะคะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคาย

จากการตรวจร่างกายนายนัทพลผู้ก่อเหตุ
ไม่พบสารเสพติด
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าเสพยาก่อนหน้านี้

ต่อเนื่องเสพติดติดติดติดกันหลายหลายวันนะคะ ครับ

ไม่มีสารเสพติดค้างอยู่ในร่างกายเลย
แต่ปัญหาก็คือตอนที่จับไปได้

พูดจาวกไปวนมาพูดจาไม่รู้เรื่อง

ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาอย่างจริงจัง

ครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
ก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ควบคุมตัวฝากขังสารจังหวัดหนองคายวันนี้ไม่ทำแผนนะคะ
ตำรวจไม่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าประเมินแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าเหมือนกับผู้ต้องหาเอง
สภาพจิตใจก็ไม่พร้อมในการทำแผนเหมือนกับป่วยทางจิตจริง
ก็นำตัวเข้าเรือนจำจังหวัดน้องคาย
ส่งตัวไปตรวจอาการป่วยทางจิตทางประสาทอย่างละเอียดนะคะ
ต้องให้ชัดว่าป่วยทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่า
คือถ้ามีอาการทางจิตจริงคุณก็ต้องไปรักษานั่นแหละ

รักษาหายเสร็จต้องมารับโทษนะฮะ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะครับ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เสพยาเสพติด
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ว่าหลอนต่อเนื่องหรือยังไร

พี่ชายของผู้ต้องหามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านนาฮัม
เป็นวัดประจำหมู่บ้านนะครับ
คุณแม่ของผู้ตาย แล้วก็ผู้ก่อเหตุด้วย ค่ะ
แม่บอกว่าแม่เนี่ยแยกทางกับสามี
ตัวแม่ไปทำงานอยู่ที่อุดรธานี ส่วนลูกชายสองคน อยู่บ้านด้วยกัน ที่หนองคายนะครับ
ขณะเดียวกันปกติในแต่ละวันเนี่ยลูกชายก็จะไปออกทำนากัน
ไม่ไปทำนาที่ทุ่งนา ก็ไปกรีดยาง
ส่วนแม่ที่อยู่ที่อุดรก็จะกลับมาหาที่หนองคายเป็นครั้งเป็นคราว
ล่าสุดเพิ่งกลับมาเยี่ยมเมื่อสองวันก่อนนี่เองนะ
แล้วคืนวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายคนเล็กคือนัทธพล
ได้โทรศัพท์มาหาบอกแม่ พี่ชายตายแล้วนะ
แม่บอกแม่ตกใจมากถามว่าใครทำอะไรพี่
แล้วทำไมไม่ดูแลพี่ไปปล่อยให้พี่ตายได้ยังไง
คำตอบที่ได้ยินแม่บอกแม่ช็อกเลยฮะ
เพราะว่าลูกชายคนเล็กบอกว่าอ๋อผมนี่แหละเป็นคนฆ่าพี่เอง
แม่บอกว่าที่ผ่านมาลูกชายคนเล็ก ต้องไปรักษาอาการทางจิตนะฮะ
แต่ขาดการรักษาไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
ถามว่าหยุดรักษาแล้วไม่ได้กินยาตั้งแต่ตอนไหน
แม่บอกก็ตั้งแต่ตอนเขาไปเกณฑ์ทหาร
หลังจากนั้นพอปลดประจำการเนี่ยก็กลับมาอยู่บ้าน

ส่วนอาของผู้ตายนะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วฮะคืออาของผู้ต้องหา
อาของคนก่อเหตุด้วยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
นายนัทพลหลานชายเดินมาหาที่บ้านด้วย
ภาพเนื้อตัวเนี่ยเปื้อนเลือด แล้วบอกว่าให้อาเนี่ยไปดูที่บ้านให้หน่อย
เพราะว่าเขาเนี่ยฆ่าพี่ตายแล้ว คืออาบอกตอนนั้นก็ตกใจไม่กล้าไปคนเดียว
เพราะว่าหลานคนเล็กนี่โอ้โหเนื้อตัวนี้เปื้อนเลือดหมดเลย
ก็เลยชวนเพื่อนบ้านเนี่ยเดินไปดูด้วยกันไปถึงบอกโอ้โห

คือเห็นหลานชายคนหนึ่งคืออธิพงศ์เนี่ย คือตัวเนี่ยอยู่บนเปรย์
แต่หัวเนี่ยอยู่ข้างล่างพื้น ก็ถามไปยังนัทพลบอกไปฆ่าพี่ทำไม
นัทธพลบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่านี่คือกฎของทหารเกณฑ์
ซึ่งอาบอกไม่มีใครเชื่อหรอกเขาก็คงหลอนหรือว่าเกิดอาการทางจิตประสาทอะไรของเขานั่นแหละ

ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของอาการทางจิตก่อน